อบจ.

เดินทางสะดวกรวดเร็วทันใจ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดแม่กลอง
ว่าจะไม่เล่นแล้วเชียวขอนิดขอหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารทะเลสดๆใหม่ๆ
นอกจากตลาดมหาชัยแล้วก็ต้องที่นี่แหละค่ะตลาดแม่กลอง
แต่ว่าอะไรนะจะเป็นวัตถุดิบลับที่เราตามหาอยู่
อย่ารอช้าไปสำรวจตลาดกันดีกว่าค่ะ
ตลาดแม่กลองกับตลาดร่มหุบนั้นความจริงก็เป็นตลาดเดียวกัน
ที่ตั้งอยู่ข้างสถานีรถไฟแม่กลองกลางเมืองสมุทรสงคราม
แต่ด้วยเอกลักษณ์การหุบร่มกลางร่มของพ่อค้าแม่ค้าเวลารถไฟมา
ก็กลายเป็นอันซีนเมืองไทยไปแล้ว
เราก็เลยเรียกบริเวณตลาดแม่กลองที่อยู่สองข้างทางรถไฟนี้ว่า

โอ้โหมาตลาดมีแต่ผักสด
มันจะไม่มีเนื้อปลาได้ยังไง
ปลาอะไรตัวใหญ่จังเลย

ปลาอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
กุ้งหอยปูปลาสารพัดสัตว์ทะเล

ขิง เอาไปยำก็ได้แกงส้มก็ได้

แม่พูดซะแต่ละเมนูชวนให้น้ำลายไหลจริง
เอาภารกิจเรายังไม่จบ
ต้องไปตามหาวัตถุดิบลับของตลาดแห่งนี้กันต่อค่ะ
นั่นก็คือผักชะคราม
ผักชื่อแปลกที่หากินยากสุดๆ

ใบชะครามอยู่ไหนนะ

ใบชะครามนั้นจะขึ้นอยู่ตามจังหวัดที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลนั่นเองนะคะ

ไม่เกินความสามารถของเรือนขวัญแน่นอนค่ะ
ไปตามหากันต่อเลยดีกว่าค่ะ
วู้อยู่ไหนคะใบชะคราม

ฉันชื่อผักชะครามเป็นผักชนิดหนึ่งนะจ๊ะ

คนที่นี่ใจดีหน้าตาดีพูดดีนะคะ
ไปดูซิว่าเมนูเด็ดที่มาจากใบชะครามนั้น

วัตถุดิบลับที่ขวัญเนี่ยไปตามหามา

นี่เลยใบชะครามนั่นเอง
Wow!

รับเลยว่าเพิ่งเคยเห็นใบชะคราม

คนริมทะเลก็เอามาปรุงอาหาร

แต่วันนี้เมนูที่จะมาทำคือ
แกงส้มกุ้งใบชะครามนั่นเองค่ะคุณ

ขอเชิญแม่ครัวคนสวยค่ะ

ดัง ใครก็ต้องรู้จัก เมนูนี้เกิดมากี่ปีแล้วในร้าน ดังค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ สิบกว่า
ปีช่วงหลังๆนี่เอง เมื่อก่อนเราไม่ค่อยนิยมนะฮะ ค่ะ
ก็มากินหาอะไรใหม่ให้ชีวิต
แล้วมาทราบได้ไงครับว่าไอ้ใบชะครามมันสามารถทำแกงส้มได้
ผักชะครามนี้นะคะกินมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ
แต่เดิมทีก็คุณพ่อจะเอามาลาดกะทิกินกับน้ำพริก
แต่ตอนหลังนี้เราก็มาปรับปรุงมาเปลี่ยนเป็นยำชะครามส้มตำชะครามแกงส้มชะคราม

อยากรู้วิธีทำแล้วเดี๋ยวพี่จ๋าสอนหน่อยได้ไหมคะ

ใช้กุ้งแชบ๊วยค่ะ กินกับผักชะครามของเราจะอร่อยมาก

ประกอบกันบ้างดีกว่า เมื่อกี้มีกุ้งแล้วก็

แล้วก็ชะครามนี่เอาไปลวกก่อนนะคะ ลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ
พริก หอม น้ำตาลปี๊บกะปิ

จำเป็นมากค่ะมะขามต้องใส่นะคะ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาแกง

ก่อนเราจะมาแกงส้ม อันนี้ต้องทำอะไร

ใช่ค่ะเตรียมพริกแห้งนะคะพริกแห้งนะคะ
ทำไมต้องใช้พริกแห้งคะ

เครื่องแกงของไทยทั้งหมดตำด้วยพริกแห้งเท่านั้น
ใช่ค่ะแล้วเราก็ใส่เกลือเล็กน้อยเพื่อไม่ให้กระเด็นเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะแหลกเร็วนะคะ ใส่หอมแดง ครับ

ก็ให้แหลกนิดอะค่ะจะได้ไม่แล่นใบนะคะ

ใช่ค่ะกะปิต้องเป็นกะปิของโคนนะคะ

ทำไมต้องใช้กะปิคลองโคนมันหอมอร่อยหรือว่ายังไง

ดีมาตลอดเลยค่ะ เคย
เคยคือกุ้ง ตั้งน้ำให้เดือดใส่พริกแกงที่ตำ

ไม่ต้องเดือดจัดใช่ไหมเดือดเบาๆก็ได้แล้ว ได้ค่ะได้

นี่คือเอกลักษณ์ของไทยชนิดหนึ่งนะฮะ

เราเนี่ย พอเรามีเครื่องแกงเห็นไหมเราทำจากน้ำเปล่า

แต่ถ้าเป็นฝรั่งหรือจีนต้องใช้น้ำสต๊อก

พอเดือดได้ที่แล้วก็ใส่กุ้งลงไป

ต้องช้อนฟองทิ้งไหมไม่ จำเป็นอ๋อครับไอ้ยะน่ากินเนาะ น้ำ ลายสอ ไม่ ต้องค่ะ ครับ โอ้เห็น ภาพ คนนิดหน่อย
ใบชะครามลวกน้ำก่อน

หายเค็มค่ะ น้ำร้อนหนึ่งน้ำ แล้วก็น้ำเย็นอีกสามน้ำ เออ

สุกแล้วค่ะ ยกลงมา เอาล่ะก็ตักราด
ถ้าไปต้มในหม้อเลยมันจะเค็มขึ้นนะคะน้ำแกง
ต้องเอาใส่ชามไว้ก่อนค่ะ

เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
แกงส้มใบชะครา
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ
รสชาติเป็นอย่างไรครับพี่ลิงครับ

ผมชอบเลย เพราะว่าผมเป็นคนกินเผ็ด
ใบชะครามที่เรากินไปนะท่านผู้ชม
จะกรุบกริบกรุบกริบไม่มีรสชาติของความเค็มเลย ค่ะ
เป็นเหมือนผักชี อารมณ์เหมือนกินผักชีเลย

อย่างนี้ผมให้คะแนนได้ไหมเนี่ย

บอกมาเลยดีกว่าคุณจะให้จานนี้กี่ดาวคะ
อันนี้ชิมเฉพาะน้ำซุปกับใบชะคราม

แค่ชิมสองอย่างนี้ผมให้

ให้ ห้าดาวบวกครับผม อร่อยอร่อย

สนานการอิ่มการกินของเรามีความสุขกันเรียบร้อย

กับช่วงขอแรงค่ะ
อ๋อประจอบ